ในเรื่องของการปราชิกของพระธรรมชโย
หรือว่าต่อสู้ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่หรือไม่
หลังจากที่นายบุญชัยเบนจารงคกุลลูกศิษย์วัดพระธรรมกายได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ
เชิญชวนบรรดาศิษยานุสิตให้มาร่วมการปฏิบัติธรรม
และแผ่เมตตาให้กับสิ่งไม่ดีที่จะเกิดขึ้นกับพระธรรมชโย

โดยมีมติเบื้องต้นว่าคำพูดของนายบุญชัยอาจจะเข้าข่ายต่อสู้

และช่วยให้ที่พำนักแก่ผู้กระทำความผิด
ระหว่างนี้กำลังตรวจสอบขั้นตอนและระเบียบตามกฎหมายอีกครั้ง

กายครั้งที่สองไม่จำเป็นต้องรอให้อายการนัดสั่งคดีในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
ก่อนจะขออำนาจศาลออกหมายค้นอีกครั้ง
ขณะที่พระพุทธอิสระได้เข้าพบกับพระราชวิสุทธิเวทีเจ้าคณะภาคที่หนึ่ง
เพื่อเร่งรัดคำกล่าวโทษให้ดำเนินนิคหกรรมกับพระธรรมชโย
เนื่องจากอาบัติปราชิกศิกขาบทที่สี่
วดอุตริมนุษยธรรมที่ไม่มีในตนเป็นครั้งที่สอง
พร้อมกันนี้พระพุทธอิสระยังร้องขอให้ถอดถอนพระธรรมชโยออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส
และตำแหน่งพระอุปัชชาพร้อมกับนำพยานหลักฐานส่งเพิ่มเติม
ส่วนความเคลื่อนไหวภายในวัดพระธรรมกายก็ยังคงเป็นไปตามปกตินะครับ
โดยคณะศิษยานุสิตเดินทางมาปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ได้ตรวจเข้มรถยนต์ที่เข้ามาภายในวัด